สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่

จนถึงเจ็ดโมงหนึ่งชั่วโมงเต็มกันเลยทีเดียวค่ะ

แหมแฟนคลับเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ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

อยู่ไลน์กลุ่มที่กลุ่มละครเวที

มาดูข่าวแรกนะคะท่านที่เพิ่งตื่นมาก็อาจจะต้องทำใจนิดนึ

นี่นะคะพาดหัวนี่เลย
ทุบที่มีการทุบทุบฆ่าหัวฆ่ายัดถัง
คือยุติธรรมเป็นเจ้าหน้าที่ยุติธรรมพังงานะคะ
เพราะว่าเหตุเกิดเพราะว่าไปตีท้ายครัวของผู้ฆ่า
ตีท้ายใช่ตีท้ายครัวก็คือไปเป็นกิ๊ก
กับกิ๊กของผู้ที่เป็นผู้ฆ่านั่นเองนะฮะ
เหตุเกิดที่จังหวัดจังหวัดพังงานครศรีธรรมราชนะฮะ
คุณชวีอินทระอายุห้าสิบเจ็ดปี

ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพังงา

แล้วก็ทางญาติได้แจ้งความคนหายไว้
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา

ความคืบหน้าเมื่อวานนี้ค่ะ สามสิบเอ็ด สิงหานี่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสอบสวนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุที่เขาบอกว่าเขาได้ทิ้งถังเอาไว้
ซึ่งในการลงงมศพผู้เสียชีวิตนี้นะคะ
สามารถนำถังคอรีนสีฟ้านี่เดี๋ยวจะเห็นจากในภาพนะคะ

ซึ่งมีลักษณะตรงตามที่ผู้ต้องสงสัยระบุไว้
บริเวณปากถังคอรินมีการโบกทับด้วยปูนซีเมน
แต่ปรากฏว่ามีช่องปากถังที่โวอยู่
แล้วก็ขาของศพในถังลอดออกมา
ตอนนี้ขึ้นอืดแล้วแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นเลย
ตอนนี้คนที่ไปดูนี่นะฮะเต็มเลยนี่ฮะอันนี้เขาก็เบลอไว้นิดนึงนะ
ดีแล้วค่ะเพราะเช้ามากเราเบลอไปนิดนึงก็ดีนะฮะ
ตำรวจใหญ่ทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะลงลงคดีนี้หมดเลย
เพราะว่าผู้ตายเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงทีเดียว
คือผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ไปนะคะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีก็ไป
กรมสอบสวนคดีพิเศษก็ลงพื้นที่หมดเลยนะคะ
แพทย์เวรดีเอสไอไปกันหมดเลยค่ะ
จากการสืบสวนในเบื้องต้นนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่า
นายชวีคือผู้ตายเนี่ยนะคะไปติดพันธุ์หญิงสาวคนหนึ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเอง
แล้วนางสาวคนนี้เนี่ยนะคะหญิงสาวคนนี้เนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว
คือในหมูอายุประมาณสามสิบปี
พอในหมูจับได้ว่าแฟนมีกิ๊กกับนายชวีนี่นะ
ได้บังคับแฟนสาวให้บอกนายชวีให้มาพบที่อำเภอเชียนใหญ่
ก่อนจะพาผู้ตายไปบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเชียนใหญ่
แล้วก็เป็นบ้านแล้วก็ร่วมกับเพื่อนอีกสี่คน
ลุมทุบตีนายชวีด้วยของแข็งแล้วก็ซ้อม
ก่อนจะจับจนตายแล้วก็จับยัดถังสองร้อยลิตรนี่แหละค่ะ
แล้วก็โบกปูนทับแต่ว่าโบกไม่สนิทขารอดออกมา
แต่เขาเข้ามามอบตัวเอง
ล่าสุดนี้ผู้ต้องสงสัยได้ระบุผู้ร่วมมือในการทำครั้งนี้

ซึ่งเป็นคนกลุ่มเดียวกันอยู่ในระแวกบ้านเดียวกัน

แต่ทั้งสี่คนที่ได้ถูกพาดพิงให้การปฏิเสธตลอดนะฮะ

โอ้ยเนาะ
แค่นี้เองพี่ฆ่ากันเลย
ตีท้ายครัว แล้วทำไมทำไม
คือตั้งใจตั้งใจฆ่าเพราะว่าพาพวกมาร่วมมือกัน

ผู้หญิงยี่ห้าเนี่ยใช่ไหม ก็ตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะ ใช่พี่ เออใช่ ก็ประมาณนั้น อะ

เดี๋ยวนะพี่นะท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว
ลูกของคุณแม่ค่ะขึ้นหน้าหนึ่งจริงอย่างที่ว่าไปนะคะ
นักร้องตั้มรักเตียงหักหน้าหนึ่งกันเลย
นี่นะคะหลังจากมีข่าวว่า
หรือว่าสุทนบู่สามสาย
อันนี้พี่ม้าเป็นพี่เวียรู้จักเขาไหมเคยคุยกันไหม

ก็เห็นเขาครั้งแรกฉันก็บอกโอเค
ครั้งแรกที่เข้ามาออดิชั่นที่รู้สึกจะภูเก็ต
แต่ตอนนั้นเสียงแหบเพราะว่ามันร้องเพลงทุกคืน

ก็ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเขาซุกกิ๊กทิ้งภรรยาแล้วก็ลูกไปเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ออกมาแถลงข่าวแล้วถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
เขาบอกว่าเขาก็ยอมรับผิดแจ้งว่าตนเป็นฝ่ายที่รักจืดจางแล้วก็มีคนอื่นจริงค่ะ
แต่ไม่ขอพูดถึงคนที่สาม
บอกว่าอีกประมาณสองอาทิตย์เนี่ยจะเข้าไปเคลียร์แล้วไปเคลียร์กับฝ่ายหญิง

ฝากขอโทษภรรยาผ่านสื่อที่ทำไม่ดีนะคะ
ย้ำว่าจะดูแลลูกทุกอย่าง
แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในฐานะสามีภรรยานั่นเอง

เขาก็ถามเขาก็คงเครียดนะดูสิเห็นไหม

สัปดาห์ที่เราไม่ได้อยู่กับภรรยาข้อมูลนี้
เรื่องจริงใช่ไหมเขาก็บอกว่าไม่จริงครับ
คือผมเพิ่งแยกออกจากครอบครัวได้ประมาณสามวัน

ในส่วนของเรื่องนี้ที่ผมเป็นข่าวอยู่
ผมผิดเองผมเป็นคนทำและคิดทุกอย่าง

มันเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่เราบอกว่าเป็นคนทำเอง

ตอนนี้ปัญหามันมีมานานแล้ว
คือความรักของผมมันจืดจางผมไม่ดีเอง

สาเหตุที่เราออกจากบ้านเกิดจากความรักจืดจังลงใช่ไหม

ในเรื่องที่ผมมีคนอื่นผมมีจริงผมทำจริง
แต่ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันค่ะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
อแต่ผมทำจริงผมยอมรับผิด

รับผิดแล้วผมเป็นคนทำผมทำทุกอย่างเอง

แต่ผมเองคนเดียวที่รู้สึกว่ารักมันจืดจาง
แค่ผมคนเดียวส่วนตัวเขาก็ยังรักผมนะครับคือเขา
ผู้หญิงมันรักอยู่ตลอดเวลา พูดกันถึงอะเนาะรักอยู่ตลอด
ใช่ผู้หญิงแรกเนี่ยนะจีบยากนะ

พออยู่ไปเนี่ยนะผู้หญิงมันจะรักขึ้นรักขึ้นรักขึ้น

กำลังจะถามว่า ทำไมคุณแม่ต้องหาพวกด้วย

ของพี่เหมียวเขาทิ้งจากลาขึ้นสวรรค์ไปเลย

เลิกก่อนมันจะไม่มีคนอื่นด้วย
นี่ไงเอานะ

เคลียร์กันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเขาจะตัดสินใจยังไง
แต่ว่าคุณตั้มเขาก็รับชัดเจนว่าเขาก็จะดูแลลูกนะคะ

ภรรยาก็อยู่ในฐานะรักเหมือนกันรักในฐานะแม่ของลูก

ตอนที่เป็นแบบเด็กยังเด็กกว่านี้แล้วพูดเรื่องอย่างนี้

แต่ตอนนี้อ่านข่าวพวกนี้สุดฤทธิ์ เออใช่

ต้องบอกพ่อกับแม่ว่าอันนี้เป็นการทำมาหากินของลูกนะคะ

คือถ้าเป็นคนสมัยก่อนเนี่ยเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายมาก

บอกไม่ได้เลยนะเพราะ ใช่ถูกต้องแต่ว่า ให้เขาจัดการกันเอง ถ้าพ่อ

อื่นรู้นะ ถูกต้องแต่ ไม่เป็นไรหรอก อดทนไปดูแม่ฉันสิ แม่ฉันอดทนมากๆเลยจน แม่เป็นภรรยาคนสุดท้ายของพ่อ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาทั้งหมดเจ็ดคนน่ะอยู่ด้วยกันมาทั้งหมด ใช่ อยู่ อยู่จากบ้านๆอย่างเงี้ย งั้นแสดงว่า คนสมัยก่อนก็จะอดทนใช่ไหม อืมยังอดทน พ่อพี่เจ้าชู้เหรอ โอ้ใช่ ภรรยา อยู่ด้วยกัน ไม่ได้เลิกลา
แล้วก็อีกคนนึงอยู่ด้วยกันแม่ดิฉันอยู่กับคนชา

แล้วก็ตีกันอารวาสนี้นะแต่แม่ก็อดทนมาจนถึงกระทั่งพ่อเสียจาก

เพราะผู้หญิงสมัยก่อนอดทนมากกว่าสมัยนี้ผู้หญิงมันเก่งขึ้น
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะธนพรศรีวิราชก็ได้ครองตำแหน่งกันไปแล้วเรียบร้อย
เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศไทยกันเลยทีเดียว
ก็เป็นนางสาวไทยนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ

นางคว้ามงกุฎนะเป็นเพชรแล้วก็ไพรินไปเรียบร้อยแล้ว

ถูกต้องค่ะไม่รวมเงินสดอีกล้านหนึ่งนะคะ
แหม อยากลดอายุตัวเองจริง
ประกวดกับเขา พี่เชื่อมั่นว่าพี่ชนะแน่

พี่เรื่องเรียลิตี้พี่ต้องฆ่าทุกคนแน่นอน

ก็แล้วมีรางวัลอื่นอีกเจ็ดล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ
ต้องบอกว่าในปีนี้เขาได้จัดการประกวดที่แตกต่างออกไปนะฮะ

เช่น รูปแบบก็จะเป็นแบบแคทวงแคทวอล์กใหญ่โตขึ้นมานะ
มีความอลังการมีเทคโดงเทคนิคอะไรก็ว่ากันไป
การประกวดเนี่ยก็เปิดจากผู้เข้าประกวด ยี่สิบสี่ คนนะ
มาในชุดไทยสามยุคทองค่ะนะฮะ
แห่งกรุงสยามกันเลยทีเดียวนะฮะ
ตั้งแต่มีสุโขทัยกรุงศรีอยุธยารัตนโกศิลป
ก็ไล่มาเรื่อยเลยทีเดียวด้วยความสวยงามมากใช่
แหมน่าจะมีภาพมาด้วยนะ
แต่ไม่ต้องเดี๋ยวคอยดูของเรา
โอเคนะจากการประกวดนี้ได้เปลี่ยนอารมณ์ผู้ชมนะ
พร้อมกับใช้ความแบบว่าล้ำสมัยผสมผสาน
มีเทคนิคด้วย แสงอะไรกันไปช่วย
ต่างนานาอันนี้ฉันก็จะเล่าให้คุณเห็นภาพไปเลยก็แล้วกันนะนู่นนี่นั่นต่างนานา
ก็รางวัลนะฮะมีเยอะแยะมากมายนะต้องบอกเลยนะ

โอเคฉันว่าต้องไปศึกษาเรื่องภาษากันใหม่นะ

ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ก็เป็นสิบสองเอ่อคัดเข้ามาก่อนเลย

จากห้าปั๊บก็ตอบคำถามในคำถามเดียวกันหมดทุกคนเลยนะ
โอ้โหคนนี้ตอบได้ฉลาดดีมากเลย
แต่ตอบว่าอะไรไม่ทราบเพราะว่าข่าวไม่ได้บอกมา

ชอบการใส่อารมณ์บอกหมดเลย
ก็เลยชนะใจกรรมการก็คว้ามงกุฎไปเลยเรียบร้อย

เรามีนางสาวไทยคนที่ห้าสิบแล้วนะ

จำได้เพราะดู ที่หนูจำกันประกวดจำได้ขน
ออนบุญมาจะได้ไหมแถวนี้ที่เห็นที่เห็น

เขามีแบบว่าเดินเช้ารอบเช้า

เอาแล้วเอาแล้ววิญญาณมาแล้วรันเวย์ออก และกางร่มนะรอบเช้ากัน

นี่ภาพภาพเป็นข่าวนี่นะคะ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะคอสชของเรานะคะ

จากเครื่องบินลำเลียงที่ซื้อมาจากประเทศรัสเซีย
บรรจุเข้าประจำการในกองทัพอากาศแล้วนะคะ

เรื่องภัยพิบัติต่างทำได้หมดนะฮะ
ใช้ในภารกิจของกองทัพอากาศ
แล้วก็ตอนนี้ประจำการอยู่ที่สนามบินบนหก

นี่ก็มีคนที่ไปรับนี่ไปรับเครื่องบินมา
ตอนนี้จะมีคนถามว่าซื้อเครื่องบินนู่นนี่นี่ทำไม
เราก็จะเสียใจเมื่อเครื่องบินตกเพราะเก่า

มันมีโอกาสที่ได้ใช้แน่นอนประเทศเรา
เดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวฝนแรงเดี๋ยวอะไรต่ออะไรใช่ไหม
แล้วก็เครื่องบินแบบนี้บางทีก็ลำเลียงคนจากทางภาคต่าง
มาทำภารกิจอะไรพวกเด็กนักลงนักเรียนอะไรอย่างนี้

มีประโยชน์ค่ะเขาทำเขาทำอยู่ตลอดเวลาดิฉันได้ร่วมภารกิจแบบนี้หลายอย่าง

ก็อ่อนการประชาสัมพันธ์
พอมีเรื่องทีเครื่องบินตกทำไมไม่รู้จักซื้อใหม่

เอาใหม่นะคะเรามาดูเหตุและผลที่ต้องทำกันนะฮะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุที่ต้องซื้อเพราะว่า
จะได้เอาไปประกอบผลนี่ บายบายกับท่านนายกบายบาย ค่ะ
เลยอยู่ในกัปตันเลยนะ ใช่ใช่

เช้านี้พี่ม้าอะไรอะเสียงดังมาก

ช่วงหน้านะคะต้นขี้เหล็กอายุพันปี

หน้าเด็ดมาทำแกงขี้เหล็กไหมพี่

เขามาเป็นพันปีแล้วคนไปขอเลขกันอยู่

ต้องคุยเรื่องเลขเด่นนิดนึง

เลขเด็ดต้นขี้เหล็กอายุพันปี
มีรูปคล้ายหน้าพระพุทธรูปปรากฏอยู่ที่ต้นด้วย
เขาบอกว่ากลุ่มชาวบ้านสรรป่างิ้วหมู่ สิบ
ตำบลต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
พากันมาขอโชคเลขเด็ดกับสารปู่เซี่ยวบ้าน
ที่วัดทองแสงขันนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าเป็นวัดร้างโบราณบริเวณท้ายหมู่บ้าน
หลังจากงวดที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านหลายรายถูกรางวัลเด็ด
กระทั่งล่าสุดงวดวันที่หนึ่งกันยานี้นะคะ
ชาวบ้านก็พากันมาขอเลขเด็ดอีก
เขาบอกว่าบริเวณใต้ต้นขี้เหล็ก
ชาวบ้านระบุว่ามีอายุกว่า หนึ่งพัน ปีแล้วนะคะ
ซึ่งจะมีรูปใบหน้าของพระพุทธรูป
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าน่าจะเป็นใบหน้าของพระพุทธเจ้า

มองเห็นเป็นตัวเลขที่ชัดเจนมาก

เขาบอกว่าเห็นเด่นชัดมากเลยอันนี้

ชาวบ้านหลายคนก็ไปขอกันไงไปขอกันอยู่แล้ว
แล้วบางคนก็ถูกกันอย่างนี้ไงคะ
งวดนี้เนี่ยชาวบ้านก็เลยแห่กันไปที่นี่อีก
แปดเจ็ดกับอะไรนะ สี่แปด สี่แปด สี่แปด

อืมแต่ก็อย่างว่านวัดแสงขัน

ใช่ใช่นะคะถ้าเราสังเกต

ยอมว่าไม่รู้ดิฉันดูไม่ออก
ข้างนี้เป็นเหมือนหูลงไป
จริงดิดูไงอะ

แต่มีตาอยู่ข้าง เขาบอกว่าเลขเลขมันขึ้นอยู่ค่ะพี่อืมเขาเห็นเป็นเลขขึ้นมาอย่างนั้นเลยอะ
เขาบอกว่ามีที่เสื้อที่คนไปถวายปู่เซี่ยวเนี่ยก็คือตอนแรกมีต้นอยู่ก่อน
มีต้นขี้เหล็กอยู่ก่อนชาวบ้านก็แบบว่าไปสร้างสารปู่เซี่ยวขึ้นมาตรงนั้นอีกทีนึง
ทีนี้ก็มีคนเอามาถวายเอาเสื้อมาถวายตัวเลขมันขึ้นแถวนั้นน่ะคือมันก็เลยเห็นว่ามีเลขขึ้นมา
อันนี้ต้องยอมนะเรื่องการตีอะไรพวกนี้นะเราไม่เคยมีทักษะทางนี้เลย

ขอขอภาพแองจี้ แองจี้ค่ะ มโนแจม มโนแจม

เกิดนิมิต เมื่อเช้าเมื่อเช้ามีอีกอันนึงที่เราพูดกันตอนแต่งตัว
อะไรอีกคำ หนึ่งอะ คนนั้นชื่ออะไรอะ เออมีอีกคนนึงใครอะ ชลดาเก๋ เก๋ชนลดาเลยนี่วันนี้ เก๋ นะเนี่ย ยังไง เก๋ปาหนัน อ๋อเก๋ วันนี้เก๋วันนี้ เธอเก๋เก๋ป้านัน วันนี้ทำไมถึงได้เป็นช่อดอกไม้ของเจ้าสาวคะ เก๋ปา หนัน ก็เผื่อเย็นนี้จะนี่เป็นแห่ค่ะไว้ดักโชคดักลาภ สี่ แปดเจ็ด แห่ดักสี่แปดเจ็ด จำไว้ เอารอ ดูว่าจะ ถูกหรือ เปล่าอัน นี้แหละจีรนันท์มากเลยมโน แจ่ม เพอ เจ้า ครับ พี่ ที่ที่ มาอะไร

มีคนตามนะหนูไปจังหวัดอะไรก็จะถามว่า
ที่บอกอะเออเกือบถูกถูกไม่ถูก

ของหนูมีบ้างมีบ้างมีอยู่รอบนึง

เดี๋ยวเย็นนี้รู้เรื่องวันนี้เป็นรถเมย์บอกนะคะ
เอาละค่ะต่อไปที่หน้ายี่ที่หน้าเจ็ดไทยรัฐนี่นี่เลย

คนสูงกับคนเตี้ยนั้นเขาได้ทำการวิจัยมา

คือคนเตี้ยคนสูงเนี่ยมักจะถูกจับเปรียบเทียบกันเสมอว่า
ดีร้ายกว่ากันยังไงคันไหนดีกว่ากันอันไหนสูงกว่ากัน
ซึ่งเราเนี่ยบางทีเราก็จะเข้าข้างฝ่ายที่เราเป็น
ฉันก็บอกคนเตี้ยต้องดีเสมอ อ่า
ปรากฏว่าเขามีการศึกษาเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ
พบว่าผู้ชายที่สูงไม่เกินห้าฟุตสี่นิ้ว

คือผู้ชายที่เตี้ยเนี่ยอายุจะยืนกับคนสูง
แล้วปรากฏการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกับผู้หญิงเหมือนกัน
คือผู้หญิงที่เตี้ยก็จะอายุยืนกว่าคนสูง
คือมันไม่ต้องฝากขึ้นลมมากมั้งพี่

อันนี้เขานี่คนโบราณพูดมานานแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นหมาเห็นไหมหมาเล็กหมาเล็กตายเร็วกว่าไหม ไม่รู้
ไม่ได้เลี้ยง ที่มหาลัยพรินสตันนะคะได้ศึกษาเมื่อปี สองพัน

ผู้ชายตัวสูงจะได้เปรียบทางสติปัญญามาตั้งแต่ต้น
จากการทดสอบสมรรถภาพทางสมองเปรียบเทียบตั้งแต่ยังเป็นเด็กทารก
จนสูงจนสูงวัยเนี่ยคนตัวสูงมีภาษีมากกว่า
คือสมองพัฒนาเร็วกว่าและฉลาดกว่านั่นเอง
ได้พบว่ามีการคือและคนสูงนี้นะคะ
ก็จะมีคู่ครองที่ดีกว่า
เดี๋ยวเรื่องคู่ครองนี่วัดกันที่ความสูงด้วยเหรอคะ
อันนี้ทางเราก็คนสูงคงหล่อกว่าป่ะ

หัวเราะเพราะว่ามันเลิกไปหมดทุกคน

อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสุ่มมาเขาเอาตัวอย่างมา

หมายถึงตัวพี่นะหนูก็สูงนี่ เราโดยส่วนรวมเลยนะ
นี่เขาบอกว่าแล้วก็มีส่วนเกี่ยวพันกับน้ำหนักตัวด้วยนะ
ตัวสูงเนี่ยสูงกว่าน้ำหนักดีกว่า
น้ำหนักมากกว่าเนี่ยก็จะมีคู่ของที่ดีกว่า
แล้วก็ความฉลาดมากกว่าแต่
คนเตี้ยคนที่รูปร่างเตี้ยกว่ามาตรฐาน ห้า ฟุต สี่ นิ้วนะคะ
จะเป็นคนรักเดียวใจเดียวมากกว่า

เออก็ว่างั้น อ๋อสูงแล้วดี
ไปหมด ใช่ตัวสูงก็สง่าแต่
แข้งขายาว ไอ้ข้อนี้สันนิษฐานอาจจะดี
อันนี้พูดได้เพราะเราเตี้ย พูดได้
อีกนิดนึงก็เหลือแค่เข่าแล้ว อ้วนแปลว่ารวย เออนะ โอเคอ๋อโอ้โหดีๆทั้งนั้นเลย
มาอันนี้ดีกว่าอันนี้สิ
น่าสนใจนะแตงโมนี่มีสรรพ
เราอุดมไปด้วยผลไม้หลากหลายชนิดมาก ๆ เลยใช่ไหม ค่ะ

มันก็มีประโยชน์ทางวิตามินอะไรอยู่แล้วนะ
เยอะแยะมากมายแต่ว่านักวิจัยชาวอิตาลีนี้
มันเป็นคนแบบว่าช่างวิจัยนะ
แตงโมเนี่ยเป็นผลไม้ บำรุงสุขภาพใช่ป่ะ
เพราะว่าไม่เพียงแต่ที่จะไม่ทำให้อ้วนนะ
ยังช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ด้วยนะ
จำไว้นะแตงโม นี่ไงมันบอกว่าอย่างนี้ โอ้ยน้ำตาลขนาดนั้น

และที่สำคัญนะยังช่วยให้เกิดความสุขทางด้านอารมณ์

ชนิดหนึ่งนะที่อุดมมากเลยทีเดียวนะ

และยังบรรเทาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้อย่างดีด้วย

ร่างกายเราสร้างซีทูไลน์ขึ้น
เพื่อที่จะสร้างกฎอามิโนอย่างหนึ่งนะฮะ
ก็เชื่อว่าอันจินายเนี่ยอันมีสรรพคุณแบบเดียวกับยาไวอาก้า

มันมีเนี่ยมันมีอาจินายอยู่ในแตงโม

ทันทีนะมันเป็นสรรพคุณพื้นฐานเลยทีเดียวนะคะ
ก็บรรเทาพวกอาการแบบว่าแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกได้นะ
เลือดลมมันก็จะวิ่งสูบฉีดไปที่หัวใจได้ทันที

รวมทั้งความดันสูงแล้วก็โรคหัวใจเนี่ย
โรคหลอดเลือดเนี่ยแตงโมเนี่ยเข้าไปช่วยได้หมดเลยทีเดียวนะฮะ

ก็ด้วยน้ำถึงร้อยละเก้าสิบสองเนี่ย

แต่ว่าน้ำตาลประมาณร้อยละ

ถูกแล้วก็มีวิตามินซีด้วยอย่างแน่นอน

แคลอรี่ ในการรับประทานต่อ สำหรับ แคลอรี่ถือ
นี่มันเรียกต่ออะไรไอ้แคลอรี่ ต่อกรัมเหรอพี่ ไม่เยอะ
ลอรี่มันนับอย่างนี้เจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย

ชิ้นหนึ่งชิ้นอย่างนี้นะหนึ่งชิ้นอย่างนี้

ไหนเจ๊ออนเจ๊ออนวิจัยซิว่ามันเกี่ยวกัน
คือจริงแล้วเนี่ยไอ้ด้วยความที่มันมีน้ำเยอะมากถูกป่ะ

เพราะว่าแตงโมเนี่ยมันทำให้เกิดน้ำเยอะไง
ใช่ดังนั้นก็ให้งดแตงทุกอย่าง
อะไรที่เป็นเกี่ยวกับเมลอนเมลอนเนี่ยเขาก็จะให้หยุดไว้ก่อน

ใช่ถูกต้องฮันนี่ดิวอะไรอย่างนี้พวกแตง

ก็เป็นแตง นั่นแหละเขาจะให้หยุด
คือน้ำตาลเยอะไหมน้อยกว่าองุ่น
องุ่นเยอะสุดองุ่นน่ากลัว องุ่นแค่

แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล เขียว ฝรั่ง เขียว เขียวเท่านั้น ไหมคะ ฝรั่ง ฝรั่ง

แก้วมังกร

กินเปลือกมัน โธ่แองจี้มันจะบ้าเหรอ

เนี่ยพูดเป็นพูดเป็น
จากมีข่าวนางร้ายปอปานะคะ

ข่าวคืบหน้านั้นจับมือกับสามี

ไม่เขาลงรูปแบบจับมือกับสามี
เขาบอกว่าจบปัญหาครอบครัว เขาเคลียร์กันแล้ว
ช่วงหน้ามาเล่าค่ะ กลับมาเลยค่ะไหนๆก็เป็นเรื่องของการที่พูดกันเยอะมากแล้วว่าปอนางร้ายนางร้ายปอซึ่งก็ตอนนี้ก็เผยแล้วนางก็ออกมาเผยเองเลยทีเดียวเชียวนะคะ
นั่นก็คือเป้ยเป้ยปานวาดของเรานี่เองนะคะหลังจากที่ตกเป็นกระแสดราม่าร้อนแรงกันมาเลยทีเดียวนะคะ
สามีนางร้ายปอไปมีกิ๊ก ค่ะ ซึ่งด้านนางร้ายสุดเซ็กซี่เป้ยปานวาดก็ได้ออกมายอมรับแล้วนะคะ
ว่าเธอมีปัญหาครอบครัวจริง ๆ เลยนะฮะแต่ตอนนี้ทั้งคู่เคลียร์ได้เรียบร้อยละ ดูมือ
เป็นความสัมพันธ์นะฮะให้กับคุณแฟนได้เห็นกันอย่างชัดเจนกันเลยครับ

ก็เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ของเธอกับสามีกลับมาคืนดีกันไว้แล้วเรียบร้อย

ก็นี่ไงแค่นี้จับมือก็เรียกว่าหวานแล้วนะ

มามันไม่ได้เข้าใจไหมล่ะเดี๋ยวไปทำกัน

สามีภรรยาเดินจับมือกันแบบนี้นะฮะ

ก็คืออยากให้เห็นภาพที่เป็นครอบครัวที่อบอุ่น
ใช่ไหมพร้อมกับเข้ามาชื่นชมกันเลยนะ

ในไอจีกันล้นหลามกันเลยทีเดียวนะฮะ
เรื่องของความรักนี่มันจำเป็นมากนะ

ตราบใดที่ไม่เติมเนี่ยมันก็จะเลยเนี่ย

ที่แบบว่า หนูกำลังรอว่าพี่จะแขวะไปที่ไอ้รถเมย์หรือเปล่า
แต่ฉันว่าอย่างเธอเนี่ยมีปัญหา
ทำไม ทำไมอะคะ เพราะว่าจับใครก็หลุดมือหมด
ตัวเธอต้องมีมาเธอต้องกลับไปดูตัวเธอจริง
เดี๋ยวคุณแม่ค่ะใช้คำว่าจับหนูไม่ได้จับใครนะ
คุณแม่หนู พี่ม้า

คนหนึ่ง ก็หลุดมือคนนี้ก็หลุดอีก ยาวนาน

ก็ใช่ไงก็ทำหลุดมือไปได้ยังไง

กัดลูกแถวนี้เลยกูชอบ

อันนี้หลุดเหมือนกัน
ลูกสาวเหมือนกันเข้าข่ายกันไปนะ

คุณแม่ห้ามพูดนะเดี๋ยวเล่าข่าวเองโอเค

เขาก็ไม่ได้ซีเรียสที่คุณชมพู่อรยาเนี่ยเสียบ
พรีเซนเตอร์แทนเมินกระแสคนมองแย่งเข้ามาเลยโดนแย่งกลับ
บอกว่ามันเป็นปกติของธุรกิจทำอะไรตอนนี้ต้องบอกว่าเขาโดนจับตามองตลอดนะคะ
สำหรับนางเอกสาวสุดฮอตคุณใหม่ดาวิกาที่ล่าสุดเนี่ย มีกระแสข่าวอีกว่าโดนปลด
เซนเตอร์สถาบันดูแลสัดส่วนแล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำยาปรับผ้านุ่ม
งานนี้ค่ะเจ้าตัวก็เลยออกมาแจงบอกว่าเป็นเรื่องของธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
ไม่ได้เสียใจแค่หมดวาระและสัญญาเท่านั้นเอง
สำหรับประเด็นที่ว่านางเอกรุ่นพี่ชมพู่อรยามาเสียพรีเซนเตอร์แทน
มีคนมองว่าเพราะว่าคุณไปแย่งเขามาหรือเปล่าก็เลยโดนแย่งกลับ
คุณใหม่ดาวิกาบอกว่าไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าตนก็โดนเรื่องนี้มาเยอะมาก
มันเป็นเรื่องปกติธรรมดายังมีอีกหลายตัวที่ตนก็จะต้องปรับเปลี่ยน
ซึ่งตนก็เข้าใจแล้วก็มีความสุขกับงานที่ทำประมาณอย่างนี้

นี้ก็มีคนที่ใหม่ไปแทนเขาด้วยมีใช่ไหมบางที่เราก็เสนอข่าวไป

ดีแล้วคุณแม่น่ารักจริงเลยอะไป ได้ได้ได้
ต่อไปนะคะเป็นหน้าเป็นเป็น
ใส่นี่ต้องนั่งไม่ได้นะต้องยืนอย่างเดียวนะ

นั่งแล้วต้องไต่กับผลักเลยนะ
เอาไว้ยืนโชว์โชว์เส้นโชว์ระบายใช่ไหมคะ ห้ามนั่ง
อันนี้เป็นข่าวออนไลน์แต่ว่ามีภาพลงด้วยนะ
นิวเคลียร์ได้เลิกแต่งเพชรจ้าแล้วนะคะคุณ
นี่นี่นี่อ่าอีกนิดนึง อ่า นี่ไง
คือว่าเขาบอกว่าไม่แคร์นะคะ
เพชรเจ้าจะทุ่มงบไม่อั้นไม่แคร์ว่าคนมองว่าเวอร์นะคะ
เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวแล้วค่ะนิวเคลียร์หันศาได้เลิกออกมาแล้วนะคะ

แล้วก็ยี่สิบแปดมกราก็ห่างกันสิบวันเนี่ย
ก็แต่งเลยนะฮะปีหกศูนย์นี้นะคะ
ดีเจเพชรจ้าวิเชียนได้เอ่ยปากบอกว่าจะทุ่มงบไม่อั้นตามใจเจ้าสาว
นี่ นิวเคลียร์ก็ให้สัมภาษณ์ว่าได้เลิกแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาเลย
เป็นวันที่๒๘มกราคมปีหน้าส่วนงานมั่นเป็นวันที่๑๙มกราคม
เป็นการจัดภายในค่ะมีแค่ครอบครัวและเพื่อนสนิท
จะจัดพิธีผสมไทยจีนยกน้ำชาแห่ขันหมากส่วนที่

อันนี้อันนี้ก็คือเขาให้ทุกคนไป

ค่ะไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์ที่คุยไว้
อยากให้มีประสาทน้ำแข็งเท่าที่ทำได้ค่ะ

เขาให้เราเลือกทุกอย่างเลยทั้งการ์ดทั้งของชำรวย

เป็นเอลซ่าเหรอจะแต่งเป็นเอล
จ้าไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะแล้วก็หัวเราะนะคะ

แต่พี่เพชรเจ้าบอกว่าทุ่มงบไม่อั้น
เขาบอกว่าเขาอยากได้ถ้าบอกว่าน้องอยากได้อะไรเนี่ยเอาเลย

จัดเป็นทีมฟรอสเซ่นคงจะอลังการมาก
เรื่องชุดก็เตรียมไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชุด

แบบการ์ดก็ลงตัวแล้วกำลังสั่งทำจะได้เรียนและ

ทางโรงแรมจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วค่ะโรงแรมแชงกรีล่า
แชงกาลีลาโอเคโรงแรมก็ คาดว่าแขกคงจะเยอะมาก
ทุกวันนี้นั่งลิสต์กับพี่เพชรก็ประมาณพันคนแล้วค่ะ
เรียกว่าเป็นงานใหญ่ถือว่าเป็นงานช้างแห่งปีไหมนักข่าวถาม
ก็น่าจะนะคะเพราะว่าจากลิสต์ดาราก็เกือบสี่ร้อยคนแล้ว
เพราะพี่เพชรเขาอยู่วงการนี้มานาน

ว่าแล้วยังเรียกว่าเป็นเจ้าสาวร้อยล้านได้ไหมคะหนู

เอาแบบเต็มที่แต่ไม่เอาเงินไปทิ้งไปคว่างจนเกินไป
จากที่เห็นเราทั้งคู่ชอบทำอะไรเวอร์อยู่แล้ว
คนจะมองว่าเราดูฟุ่มเฟือยกับการจัดงานแต่ง

สี่ห้าชุดไม่ได้บอกสี่ห้าชุดสี่ห้าชุด
เขาบอกว่าไม่แคร์ว่าใครจะมองว่าแต่งงานฟุ่มเฟือย

อยากจะแต่งให้มันเป็นธีมครั้งหนึ่งในชีวิต

เอลซ่าคือตัวเอก แต่ไม่มีพระเอก ชุดต้องชุด

ต้องดูที่ชุดเข้าใจคำนี้ไหม

ไปสักให้กัน หอนน่ะ

ก็ทำท่าหอนอยู่จริงพี่ม้าก็ดูเออ

แต่ตัวหนูนะคงไม่ ดูแลครอบครัว

เคลียร์ด้วยพี่ เขาแค่ว่าหมาหมาป่าของเขาเนี่ยไปแบบผู้ดูแลครอบครัว
เพราะหมาป่าจะอยู่กันเป็นแพ็คอยู่เป็นกลุ่ม

แต่นิวเคลียร์เนี่ยจะไม่ศักดิ์นะเขาบอกเขา

แน่จริงเนี่ยนะมันต้องเรื่องเสื้อผ้า

เริ่มต้นจากการไปติดต่อดีไซเนอร์ต่างประเทศ

อีลิแซบมั่ง

ใช่มันคือคอนเซ็ปต์เลยคือต้องอีลิทแซฟเลยตั้งแต่แบบว่า

วันที่มาพิธีขันหมากมา

เป็นชื่อย่อของสามีและภรรยา
พอใจไหมทั้งจานชามแล้วก็ผ้าผ้าแนบกิน

ไม่มีอะไรที่เช่ามาซื้อมา สองร้อย สองร้อยแขกสองร้อยคนใช่ร้อยคน อย่าเอากลับ
เซ็ตได้ทั้งชุดเลยใช่แล้วก็ชุดของอีลิสแซม

วันแต่งโอ้โหป๊าไปล้านแล้วชุดนึงอะ
ก็เป็นชุดแถลงข่าวอีลิทแซบ อ่า อีกต่างหาก
เป็นชุดยาวอีก แล้วชุดกลาง คืนก็เป็นแบบของเจียนบาเลสตา เช้าไปแถลงข่าวมา ตอนเย็น
ซึ่งแบบ แล้วตอน งานเลี้ยง after party อีกชุดหนึ่ง
ยังไงอะคือต้องดูที่ชุดนี่โอ้โหมันต้องยังไง
ไม่แต่งแล้วขออยู่ด้วยกันเฉย
จริงนะฉันนะถ้าฉันแต่งนะฉันจะแต่งชุดไทยแบบว่าผ้าโบราณ
พอแล้ว พี่เผื่อเจ้าบ่าวด้วยพี่บ่าวให้เจ้าบ่าวใส่อะไรจ๊ะ
บ่าวก็นุ่งโจงอะไรอย่างนี้

เพราะว่าเป็นคนอนุรักษ์ไทยทุกอย่างจะเป็นไทย

อันนี้เราก็มโนแจ่มกันจริงด้วย
ช่วงหน้าดีกว่าอันนี้ไม่รู้มโนหรือเปล่า
อันนี้เอายังอยู่เลยใช่ไหมคะ เอาเลยเอาต่อ

คุณไผ่คุณน้ำตาลเขายังรักกันดีไหมคะพี่ตอนนี้

มัวแต่ใส่ไข่เรื่องชุดอยู่

นะกับน้อง น้ำตาล น้อง น้ำตาลนี่ไงน้องน้ำตาลเนี่ยต่างคนต่างทำงานเขา บอกว่าของ เขาเรื่องอะไร นะ อ๋อถ่ายของ
เขาถ่ายละครอยู่สวยมากของนก
เออ น้ำตาล น้ำตาลก็สวยมากกำลังแบบเปล่งปลั่ง มาก นี่ เออ สวยตอนนี้สวยจังเลยเดี๋ยวนี้ ใช่ได้ น้องน้ำตาล
โตเป็นสาวเต็มที่มากใช่ก็มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง
ก็เลยช่วยไม่ได้กับข่าวที่จะมีการเลิกลากันทีเดียวนะคะ
ก็อืมทำไมต้องเลิกลาล่ะ
คนเขาก็ไปพูดอย่างนั้นเรื่องราวก็ว่ากันอย่างนั้นหลายคนก็
ทั้งสองคนก็ปากแข็งกันว่าอย่างนั้น

ไม่ค่อยยอมรับความสัมพันธ์แบบชัดเจน

อะไรสาววะนี่มันสาวอยู่ตั้งแต่

ก็มีความสวีทมีความหวือหวา

เน้นความหวานกันสองต่อสองเท่านั้น
แต่ช่วงหลังเนี่ยหนุ่มไผ่เนี่ยหายใจเข้าก็ ออกหายใจเข้าหายใจออกก็ไปป่าไปทะเลซะมากกว่า เ ออ แต่ว่า ผู้ ใช่ใช่ เออผู้หญิงหน้าหวานอย่างหนูน้ำตาลเนี่ยนะก็เลยต้องงอนใส่บ้าง อ๋อที่มีก่อนหน้า นี้ ว่าเขาชอบเข้าป่าไปทำ รายการไปอะไร ของ เขา ตะไผ่อะนะอ๋อ ไม่รู้เลยนะเนี่ยน้อง ไผ่

ผู้ชายก็เรียกว่ามางอนง้อนู่นนี่นั่นต่างนานา

ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย

รูปออกมานี่ไงให้เห็นแล้วว่าก็ยังโรแมนติกกันอยู่เหมือนเดิม
ไม่ได้มีอะไรดูสิ
โอ้ยเจอแต่สิ่งดีนะคะคนสวย

ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงชอบงอนเพราะฝ่ายชายชอบเข้าไป
เข้าป่าเราไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็ติดต่อกันไม่ได้อะไรแบบนี้

ค่อนข้างแบบเป็นคู่จิ้นกับน้องเคนภูมิ

ขนาดแบบเฮ้ยสวยเออเหมือนกับโมได้ที่

ความเปล่งปลั่งของของวัยเนี่ยมันจะมีการแบบว่า
ช่วงเป่งเต็มที่กุหลาบและกุหลาบแย้ม
เหมือนที่ฉันเคยชมน้องใหม่ดาวิกา

นางแบบยืนอยู่ในช่องของเรา

โหนางสวยมากเดินเข้ามามานั่งปั๊บเราบอกว่าตอนนี้น้องสวยมาก
มันถึงช่วงของเหมือนตอนที่ฉันสาวครั้งหนึ่ง
จริงจริง จริงนะ มีนะ มีช่วงวะเออ ของคุณแม่อายุประมาณเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่ ตอนนั้นน่ะ อายุประมาณเท่าไหร่ที่แบบเปล่งปลั่งที่สุดในชีวิตของคุณแม่ เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนกุหลาบ ตอนนั้นนะ เลย สิบอัพ จริง
กัน มันจะมีบลูมเนี่ยบลูมเนี่ยตอนที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะ บางคนก็ ยี่สิบแล้วกันแต่ของฉันเนี่ย
Bloomer ก็คือไปไป สามสิบห้า ประมาณนั้นอุ๊ยเป็นปังมาก ผู้ชายนี่รอกันคิวเป็นแถวเลย Later ก็เลยไปสามสิบ กว่า

เพราะเขามีการโพสต์ภาพบางอย่าง
เอานะเอานะช่วงหน้า เพิ่งพูดไปเมื่อเดือนที่แล้ว

ไง น่าดู อ้าว ยังไงล่ะ

ชายกับชายก็มีปัญหา
มันก็มีกันหมดนะเป็นเรื่องปกติใช่ไหม
อยู่คนเดียวไม่เดือดร้อนใคร

คุณอ๊อฟโพสต์รูปขาวดำตัดเพาะเรื่องความรัก
คนบอกเลิกไม่ใช่ไม่เจ็บ

เนี่ยไม่ใช่ใช่ไหมคะ โอ้โห

กับหนุ่มคนใหม่ที่เรารู้จักกันมาถึงหกปีได้ไม่นาน

ไกลกันถึงนิวยอร์กกลางทุ่งลาเวนเดอร์

ด้วยข้อความบอกรักที่เรียกว่าแบบว่าหวานสุด
แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณอ๊อฟปองศักดิ์จะดูไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่แล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าอยู่เจ้าตัวก็โพสต์รูปขาวดำ
พร้อมด้วยข้อความที่ตัดเพราะเรื่องความรัก
ธรรมนองที่ว่าคนรักกันเนี่ยไม่ควรปล่อยให้อีกฝ่ายนึงรอเป็นอาทิตย์โดยไม่มีการติดต่อมา
เพราะนั่นแสดงว่าเขารัก
เราไม่มากพอและคนที่เป็น ฝ่ายบอก เลิกใช่ว่าจะไม่เจ็บ อืมเพิ่ง รู้เหรอ อืม อืม ไม่น่าเจ็บแล้วนะมันหลายหนแล้วนะต่อสิ คือไปบอกเขาแต่เราก็เจ็บ ทำนองนั้น อืม อืมเขาเนี่ยเขาเขียนว่าบางคนถามว่าจุดเริ่มต้นของความรักของแต่ละคนเนี่ยเท่ากันไหมแล้วจุดจบล่ะพร้อมกันหรือเปล่าก็คงจะตอบว่า
เริ่มต้นพร้อมกันแต่แค่มากน้อยต่างกัน

และถ้าเจ็บก็คงเจ็บไม่เท่ากันด้วย

ปล่อยให้รอเป็นอาทิตย์โดยไม่ได้ข้อความ

ฝ่ายตรงข้ามเริ่มรำคาญแบบนี้
ฝ่ายตรงข้าม ใช่ คุณแม่

เขามีบนจริงร่างจริงนะ

แต่เขายังมีโพสต์รูปกับแคปชั่นที่แซ่บยิ่งกว่า
เขาบอกว่าหัวเราะปลอมให้กับรัก ปลอม

แล้วนั่นร้องไห้อะหรือ หัวเราะหัวเราะ

ปลอมเขาบอกอยู่ให้กับรักปลอม คือคือ ยังไม่

อันนี้ตัวเองมีประสบการณ์คือว่า

ได้แปลว่าเขาต้องมอบกายถวายชีวิตให้เราหมด
ต้องบอกเวลาเข้าออกตอกบัตรให้เรา

ไม่บอกอาทิตย์ เขาก็ต้องมีอะไรของเขาอะเราต้องใจ

ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องตามอะไรปล่อยไป ไม่ว่าหญิงชายชายหญิงหญิง
มันก็เป็นได้สองอย่างว่าเขาโกรธเรื่องอะไรที่เราไม่รู้เขาก็

ต้องมารักฉันเธอต้องมาเขียนถึงฉันเธอต้องนี้ไม่ได้
ให้เอาไปปฏิบัติ จะดีขึ้น เออชีวิต ไม่ได้ไม่ได้เลย ว่าแล้วก็มาดูยาย่าดีกว่า นี่นะคะ หน้า ยี่สิบเจ็ดค่ะ น้องยาย่าขับรถเองแวว คือ เราก็คิดว่า ยาย่าเนี่ยเขามี แล้วไง ปกติเขา ไม่ได้
เขามีฉายาว่าสวยแต่โกะจากแม่เขาเอง
แม่น้องก็คือไม่ให้ขับรถขับรถชอบหลับ
ขึ้นรถแล้วหลับ แม่ก็เลยไม่ให้ขับรถจึงเพิ่ง ได้ขับเมื่อเมื่อเรียนปีท้ายๆของมหาลัยเนี่ยนะฮะ อ๋ อ ค่ะ
น้องบอกว่าจริงค่ะไม่ได้หลับค่ะแต่ว่าถ้าขึ้นรถตู้หนูก็หลับ
แม่ก็เลยไม่ไว้ใจทุกเช้าไปออกกำลังกายก็ขับเอง
ตอนนี้นะมีช่วงหนึ่งเรียนและทำงานหนักมากสิบวันแม่ไม่อยากให้ให้ขับ
เพราะว่าแม่เห็นเวลาขึ้นรถแล้วหนูหลับนี่เวลาไปไหนต้องมีคนไปด้วยป่ะ
เขาบอกว่าหนูเป็นคนทำอะไรคนเดียวไม่ค่อยได้ต้องมีคนไปด้วยสักคนนึงก็มีนะฮะ
คุณแม่ก็ยังห่วงยังห่วงอยู่หนูว่าคุณแม่ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วงอะไรหรอกค่ะ
ก็เป็นตามธรรมดาของที่แบบลูกต้องทำอะไรคนเดียวอย่างนี้ก็จะต้องมองว่าน้ำงูงี้งี้
แล้วเราขับรถเร็วไหมทำไมแม่ถึงได้เป็นอย่างนี้
บอกว่าหนูขับธรรมดาค่ะขับช้าเคยขับให้แม่นั่งนะแม่ก็ไม่ได้บ่นอะไร
ระหว่างยายาขับรถเองกับพี่ณเดชน์ขับให้อันไหนคุณแม่ไว้ใจกว่า

ชอบนักข่าวมากหรือว่าน่าจะพอๆกันนะคะ
พี่เขาขับรถดีนะขับรถโอเคแล้วมีโอกาสนั่งรถที่ณเดชน์ขับบ่อยไหม
ก็เวลาไปวัดพี่ณเดชนเขาขับบ้างเวลาแม่ง่วงอ๋อมีแม่ไปด้วย
แล้วเคยขับรถให้ณเดชน์อันนี้เด็ดนะคะ
เคยขับรถณเดชน์นั่งบ้างไหมไม่เคยค่ะหนูไม่ชอบให้ใครมาบงการ
ใหม่เนี่ยคนที่ขับรถเป็นมานานแล้วจะยิ่งแบบไม่ไว้ใจ
แล้วก็เล่าเรื่องสิ้นปีนี้นะคะก็จะไปทำบุญกัน
จะไปทำบุญกันก็สะพานบุญก็คือแม่แก้วจะทำบุญกันทุกปี

ก็แล้วแต่โอกาสแม่แก้วจะเป็นสะพานบุญ
แล้วก็บางทีแม่แก้วก็ที่วัดที่ศรัทธาหนูก็จะไปทำด้วย

อืมขึ้นรบกวนหน่อยไหม

อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการแต่งหน้าผีนะฮะ
ตั้งสามชั่วโมงนะเอออันนี้ไม่ ใช่ ต้องบอกงี้ อธิษฐาน อธิษฐาน

คือคนอื่นเขาไม่กล้ามานั่งเพราะหน้าเละมาก
แล้วพอเสร็จ กลัว

เราไม่ต้องเช็ดหน้าให้เขาไม่ช่วยเขาเช็ดหน้ากัน

เดี๋ยวแล้วทิ้งเขาไปเลย

ครีมกระปุกหนึ่งทิชชู่ ถูเลยลูก แล้วก็
ไม่หรอก ส่วนมากดาราเขาก็เกรงใจ ทำเอง

บอกเลยนะมาบอกไม่ได้บอกกับคิมเบอร์รี่ก่อนนะกะให้เซอร์ไพรส์
สิคะไว้ผมยาวมากน้องหมาก

ปริญญาใช่รับปริญญา
นิววงศกรก็ไปนะฮะก็มีการเคลียร์คิวงดงาน
มามอบช่อดอกไม้ให้กันเลยทีเดียวเชียวนะคะ

เอสเตอร์กับเคนเขาภายในนะจ๊ะ

ใช่เขาก็มีแฟนคลับด้วยกัน
ชัดโซเชียลวันนี้ก็มีประเด็นเรื่องค่ายะถัง ค่ายะถังอันนี้แหละ
ทำนี่แหละ น้องมิ้วน้อง ฮัลโหล สวัสดี แต่เราก็มีรายละเอียดที่มากขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะน้องมิ้วน้องมิ้น สวัสดีค่ะ

น้องรถเมย์คะเดี๋ยวมาตามกันต่อวันนี้คดีโหดๆหลายเรื่องเลยค่ะที่มีความคืบหน้าใช่ค่ะหลายคดีจริง เช้าเลยเอาถ้างั้นพวกเราก็
ฝากท่านผู้ชมส่งต่อไปหาน้องมิ้วกับน้องมิ้นเลยนะคะ พวกเราขอลาไปก่อนแล้วค่ะ